คุณผู้ชมครับมาดูเหตุที่เป็นพาดหัวใหญ่ในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐนี่แหละครับ
ป หก เรียนคลิปจุดไฟเผาเด็กชายป สาม ดิ้นทุรนนะครับ
ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งว่ามีเด็กถูกไฟลวกเนื่องจากถูกรุ่นพี่จุดไฟเผา
ก็มารักษาตัวที่โรงพยาบาลพระนารายมหาราชที่อำเภอเมืองลบบุรีนะครับ
ซึ่งที่ห้องผู้ป่วยชั้นสองตึกศัลยกรรมผู้สื่อข่าวก็พบเด็กชายอายุเก้าปี
นอนอยู่บนเตียงครับโดยที่บริเวณหน้าอกด้านซ้ายและท้องน้อยมีบาดแผลถูกไฟลวกจนหนังถลอก
แล้วก็ได้รับการดูแลจากแพทย์พยาบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่นะฮะ
บอกว่าตัวเองเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งในเมืองลบบุรี
เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาก็ออกจากบ้านไปเรียนหนังสือตามปกติแหละครับ
แต่ว่าพอช่วงพักเที่ยงตนก็วิ่งเล่นอยู่ในห้องเรียนชั้นสอง
แล้วก็มีรุ่นพี่ปหกประมาณ ห้าถึงหก คนเข้ามาล็อกตัว
กดหัวลงที่พื้นตนก็พยายามที่จะดิ้นต่อสู้นะฮะ
แต่ก็สู้แรงรุ่นพี่ไม่ไหวไม่รู้ว่า มารุมกันหลายคน
แล้วก็เข้าใจแหละเด็กก็เข้าใจว่าอาจจะเป็นการเล่นกันนะครับ
กลุ่มรุ่นพี่ไม่ให้เพื่อนป๓ที่อยู่ในห้องช่วยด้วยนะ
และจากนั้นรุ่นพี่ก็หัวเราะที่ได้แกล้งน้องกันอย่างสนุกสนาน ค่ะ
ในรุ่นพี่วิ่งไปที่ห้องพยาบาลในช่วงพักเที่ยง
ซึ่งไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่ในห้องแล้วนะครับ
แล้วก็ไปหยิบขวดแอลกอฮอลล้างแผลเนี่ย
นำมาราดใส่ตนที่บริเวณลำตัวจนหมดขวด
จากนั้นหยิบไฟแชคจุดใส่จนเกิดเปลวไฟลุกไหม้ไปทั้งตัว

ร้องเสียงหลงรีบวิ่งลงไปที่สนามย่าชั้นล่างหน้าอาคารเรียน

กลิ้งตัวไปมากับพื้นทรายอย่างทุรนทุรายจนไฟดับ

หลังจากที่ไฟติดลุกไหม้กับตัวเนี่ยนะครับ
กลิ้งไปมาไฟดับแล้วเสื้อไหม้เลยนะครับ
แสบปวดร้อนที่ผิวหนังไปทั้งตัว
แล้วก็รีบวิ่งไปหาครูร้องขอความช่วยเหลือท้ายที่สุด
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ก็ทางด้านของนางสมบัติทองเทพ

เมื่อมาถึงโรงพยาบาลเห็นสภาพหลานถูกไฟไหม้เนี่ย
ถึงกับน้ำตาร่วงสงสารหลาน
แล้วก็ซักถามรายละเอียดหลานเหมือนกัน
หลานก็พูดอย่างที่เล่าให้คุณผู้ชมฟังเมื่อสักครู่นี้
บอกคุณย่านะฮะบอกว่ารุ่นพี่ชอบมีพฤติกรรมเรียนแบบภาพยนตร์ต่างประเทศ

ทีนี้คุณย่าก็ต้องไปแจ้งความไว้ที่สพโคกตูมที่ลบบุรี
เพื่อต้องที่จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ถามคุณหมอหน่อยคุณหมอฮะแพทย์เนี่ย
อาการของ น้องเอเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ
คุณหมอบอกว่าตามลำตัวเด็กถูกไฟไหม้ที่ผิวหนังชั้นนอก
ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วแต่ยังต้องรอดูผลอาการข้างเคียงไปก่อนนะครับ

นายมานพสมาวิมลผู้มนวยการสำนักงาน
เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลบบุรีเขตหนึ่ง
ก็ได้เดินทางไปยังโรงเรียนที่เกิดเหตุ
ไปพบกับทางผู้มนวยการโรงเรียน

เพื่อสอบถามถึงสาเหตุที่เกิดขึ้น
แล้วก็เรื่องของการให้ความช่วยเหลือเด็กในเบื้องต้น

ทางด้านของคดีทางตำรวจของสพโคกตูม
บอกว่าคดีนี้เกี่ยวข้องกับเด็กก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อน
แล้วก็ท่าทีของผู้ปกครองซะก่อน
ซึ่งหากดำเนินคดีกับกลุ่มเด็กที่ร่วมก่อเหตุ
เป็นรุ่นพี่ปหกเนี่ยนะครับตำรวจต้องสอบสวน
ร่วมกับนักจิตวิทยานักสังคมสงเคราะห์

หากผู้ปกครองเด็กทั้งหมดหาบรือร่วมกัน

พฤติกรรมที่เกิดขึ้นทำด้วยความคึกขนอง

หรือทำไปตามกระแสของโซเชียล
ตอนนี้ก็ต้องนำเด็กมาปรับทัศนคติ

ก็ถือว่าเป็นทางออกที่อาจจะทำได้
น่าจะเป็นทางออกนี้เพราะว่าเด็กปหกเอง
ตอนนี้ต้องดูอาการของน้องป๓

ก็เบื้องต้นคุณหมอบอกปลอดภัยแล้ว
แต่ถ้าเป็นพฤติกรรมเรียนแบบนี้น่ากลัวนะ
อันนี้เป็นข่าวที่ค่อนข้างสำคัญนะคะ
เพราะว่าตอนนี้เด็กเข้าถึงสื่อโซเชียลมีเดียได้ง่ายมากยิ่งขึ้น

หรือว่าพ่อแม่บางท่านให้เล่นแท็บเล็ต

กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้นะครับ
แล้วก็ในหนังเนี่ยเขาก็มีอย่างนี้นะ
บางทีเด็กนะคะด้วยวัยเขาอาจจะยังไม่ทราบว่า
สิ่งนี้อาจจะทำอันตรายต่อคนอื่นได้

แล้วก็มีการพ่นสเปรย์เข้าไปจุดไฟเหมือนกัน